มาดูความคืบหน้าคดีของท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ท่านผู้การปปยืนยันว่าไม่ต้องห่วง
มีพยานมีหลักฐานมัดแน่น
ก่อนที่จะเข้าจับกลุ่มท่านอธิบดีนะครับ
แล้วจะใช้เวลา สามสิบ วันส่งเรื่องให้ปปชนั้นเอาผิด
ส่วนท่านอธิบดีหลังจากได้ประกันตัวออกไปตอนนี้ยังไม่พบตัวนะฮะ
ความคืบหน้าคดีที่ตำรวจปปปเข้าจับกลุ่มนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยา
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ขณะเปิดห้องรับอวยพรปีใหม่
แล้วถูกคุมตัวพร้อมของกลางเงินสดรวมกว่าห้าล้านบาท
ในซองเอกสารที่ข้าราชการในสังกัดนะครับนำมามอบให้
หลังจากถูกสอบสวนนะครับเบื้องต้นให้การปฏิเสธในคดี
เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์แล้วก็ยื่นประกันตัวโดยวางเงินสดสี่แสนบาท
จนได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ลานจอดรถ
พบรถข้าราชการและผู้มาติดต่อหลายคัน
แต่ในช่องจอดรถของอธิบดีมีรถตู้สีดำติดโลโก้กรมอุทยานจอดอยู่
เจ้าหน้าที่ระบุว่ายังไม่พบเห็นนายรัชดาเข้ามาทำงานครับนี่ฮะคันนี้ครับ
ท่านผู้บังคับการปปเปิดเผยบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
ตำรวจต้องสอบสวนพยานและรวบรวมหลักฐานจนมัดแน่น
เนื่องจากเป็นคดีที่ข้าราชการระดับสูงถูกร้องเรียน
หากไม่ครบทุกมิติชุดทำคดีอาจจะถูกฟ้องกลับได้
สำหรับหลักฐานประกอบไปด้วยเงินที่ล่อซื้อเงินสดซองเอกสารยี่สิบเอ็ดแผ่น

หลังจากนี้จะเร่งตรวจสอบเส้นทางการเงิน
และจะส่งเรื่องให้ปปชในระยะเวลา สามสิบ วันครับ
กับกลุ่มผู้เสียหายเนี่ย ต้องการที่จะ ดำเนินคดีกับ กับผู้ต้องหาเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ มาเนี่ยเราก็ต้องรับ
มาแจ้งความกับเราเนี่ยเราต้องรับถ้าไม่รับเราก็โดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน
แต่ทำยังไงเรามองว่าถ้าถ้าเราจับปลาใหญ่
ถ้าพยานหลักฐานหรือข้อมูลไม่แน่นพอ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะถูกสวนกลับได้
นะครับเพราะฉะนั้น จับปลาใหญ่ก็ต้องจับให้ให้ให้ตาย
ถ้าจะจับเป็นแล้วเดี๋ยวกลับมาก็นั่นก็
เป็นเรื่องของของพยานหลักฐานที่เราต้องรวบรวมให้แน่นนะครับ เพื่อการถูกฟ้องร้องภายภายหลัง มาดูปฏิกิริยาของนายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อวานนี้เนี่ยฮะตอนที่ท่านออกมาจากการประชุมคณะรัฐมนตรีท่านยังงงๆเลยไม่รู้ พอรู้ท่านบอกท่านตกใจ เอาวัน นี้ท่านว่ายังไงท่านบอกว่าการสอบ ข้อเท็จจริงไม่ จำเป็นต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวัน มองว่าแคเรื่องนี้อันนี้ไม่ ทราบเลยครับมันมี คือเกี่ยวกับเรื่อง เข้าของอป ทของกระทรวงนะ
หนึ่งถึงสอง วันน่าจะได้ความกระจ่าง หลัง จากนี้ ผู้ถูก สอบสวนต้อง ยุติ การ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับเรื่อง อื่นๆ แต่ว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใน กรณีที่เกิดขึ้น เมื่อเช้านี้นะครับได้ทราบข่าวก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวพอผลออกมา
เป็นอย่างไรปุ๊บนะก็มีแนวทางว่าอาจจะจะมาดึงมาช่วยราชการส่วนกลางแต่อย่างน้อยเนี่ยก็เอาออกจากตำแหน่งที่ไม่ใช่เอาออกจากตำแหน่งแต่ว่าดึง เจ้าตัว ออกจาก หน้าที่ก่อน ใช่ ให้หยุด ปฏิบัติหน้าที่ก่อน อ่า ค่ะเขามี
ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ได้หรือว่าไม่มานี้
คือเขาสามารถทำได้ใช่ไหมคะท่านตรีคะ ก็เจ้าตัวอาจจะขอลาหยุดพักหรืออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็
สิทธิ์ของเจ้าตัวที่จะมาปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อย่างไรแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราดึงออกจากหน้าที่ปฏิบัติงานในขณะที่ที่เจ้าตัวปฏิบัติหน้าที่อยู่ก่อน
นายกุศลโชติรัฐรองประหลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานตรวจสอบข้อที่จริงระบุ
ถึงกรอบสำนวนการสอบสวนเจ็ดวัน

แต่ท่านบอกท่านไม่หนักใจนะเนื่องจากนะครับได้ประสานข้อมูล

คาดว่าสามารถสรุปผลสอบสวนได้เร็วกว่านั้น
เพื่อส่งเรื่องให้ถึงปปชตามขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะแล้วก็มีรายงานมาล่าสุดนะคะ
บอกว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงนามแล้วค่ะ

ให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มาช่วยราชการที่ธรรมเนียบรัฐบาล
โดยคำสั่งมีผลตั้งแต่วันนี้นะคะ

และการสอบสวนคดีเป็นไปอย่างโปร่งใส
ไม่มีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและข้าราชการ
ส่วนประเด็นที่ว่าจะให้พ้นจากหน้าที่เดิมหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับผลสอบข้อเท็จจริงค่ะ